คุณผู้ชมคะข่าวนี้เราตามกันมาหลายวัน
มุมหนึ่งมิ้วมองว่ามันไม่ใช่แค่ข่าวผัวเมีย
มันเป็นเรื่องที่เตือนสติเตือนใจได้เยอะเหมือนกันนะพี่อุ๋ย
มันเริ่มต้นจากความเป็นข่าวดีโชคดี
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งตั้งหกล้านบาท

แต่ให้นางดาวผู้เป็นภรรยาอายุสี่สิบห้าปีสลักหลังเอาไปขึ้นเงิน
เพราะนายมณิษฐ์บอกว่าผมเขียนหนังสือไม่ค่อยถนัด
ไม่มีบัญชีธนาคารให้ภรรยาไปขึ้นเงิน
คือไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันอยู่กินกันมา ยี่สิบหก ปีจนมีลูกด้วยกัน
นายมณิษฐ์อ้างว่าเนี่ยนางดาวหนีไปกับชายชูเอาเงินไปด้วย
ไปไปมามาพี่มณิษฐ์บอกจะไม่แจ้งความสุดท้ายต้องแจ้งความ
เพราะดาวจะกลับมาหรือไม่กลับยึกยักยังไงก็ไม่รู้
แจ้งความยักยอกทรัพย์สุดท้ายดาวกลับมา
คืนเงินให้จะโอนเงินให้ลูกดาวขอแค่แสนเดียวตั้งตัวแต่
เลิกกันนะ แยกทางกันไปเลยนะ
นายมณิษฐ์เนี่ยให้เวลาสามวันขนข้าวขนของออกจากบ้านไปเลยนะ
บ้านที่อยู่ด้วยกันทุกวันนี้เป็นบ้านของดาว
นี่มันจบลงด้วยครอบครัวแตกแยกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ดาวก็คือนางอังคณารัฐอายุสี่สิบห้าปีนะคะ
ก็เป็นผู้หญิงที่อยู่กินกันฉันสามีภรรยากับนายมณิษฐ
วัยสี่สิบเก้าปีมายี่สิบหกปีอะค่ะก็ไปกับลูกชายคนกลาง
ลูกสาวคนเล็กที่ธนาคารธกสสาขาธงธานีอำเภอธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ดาวบอกว่าทำตามสัญญาที่ตกลงกันไว้ต่อหน้าตำรวจเลยคืนเงินให้
คืนเงินสามีให้เงินลูกเลย
พอมาถึงธนาคารเจ้าหน้าที่ก็อำนวยความสะดวกได้เป็นอย่างดี
ดาวก็พยายามจะขอเปิดบัญชีแล้วให้เธอมีชื่อร่วมกับลูกทั้งสองคนที่เธอจะให้เงิน
แต่นายมณิษฐ์บอกว่าไม่เอาอะ ไม่เอาขอให้ใส่ชื่อมณิษฐ์เป็นชื่อร่วมในบัญชีแทนได้ไหม
เพราะไม่ไว้ใจดาวที่จะต้องแยกทางกัน
กลัวจะบังคับลูกเบิกเงินแล้วเอาเงินไปใช้อย่างอื่น
เพราะเงินนี้จะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาของลูก
ทีนี้ก็เป็นไปตามที่ดาวรับปากกันนะคะ
เงินให้ลูกสาวคนเล็กล้านหนึ่งคนกลางห้าแสน
สองบัญชีนี้ระบุหลักเกณฑ์เอาไว้ว่าจะเบิกถอนใช้จ่ายได้
เมื่อลูกสาวคนเล็กอายุสิบแปดปีลูกชายคนที่สองอายุยี่สิบปี
ก็มีนายมณิษฐ์ผู้เป็นพ่อร่วมลงชื่อในบัญชีด้วย
ดาวบอกว่าคืนให้นายมณิษฐ์หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะ
ดาวขอแสนเดียว เอาไว้เป็นค่าใช้จ่าย
ค่าเดินทางเอาไปตั้งตัว
หลังจากนั้นก็ออกมาที่หน้าธนาคารคุยกัน
จบกันต่างฝ่ายต่างไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่นายมณิษฐ์ต้องเก็บของเลยนะ
ให้เวลาสามวันออกไปจากบ้านดาวดาวบอกว่าก็ตกลงทำทุกอย่างแล้วไง
โอนเงินให้ลูกให้นายมณิษฐ์ เหลือติดตัวแค่แสนเดียว
แต่บ้านหลังเนี้ยบ้านของดาวนายมณิษฐ์ก็เลยยินยอมตกลงกัน
ถอนแจ้งความข้อหายักยอกทรัพย์ด้วยค่ะ
ส่วนตัวดาวนะคะดาวบอกว่าวันนี้ก็มาทำธุรกรรมทางการเงินตามที่ตกลงกันไว้
ให้นายมณิษฐ์โอนให้ลูกสองคน

เป็นค่าเดินทางระหว่างลูกไปเรียนค่าใช้จ่ายก็จะใช้จ่ายด้วยความประหยัด ก็ไว้ให้ลูกไปโรงเรียนเลยค่ะต้องมีลูกรับผิดชอบไม่รู้ว่าเขาจะไปอยู่ตรงไหน ใช่ไหมคะ เมื่อเขาไปไม่รู้ว่าเขาจะไปอยู่ตรงไหนแล้วเวลาจำเป็นเราก็ต้องใช้ ลูกก็ยังเรียนอยู่ค่ะ ทำไมต้นถึง
มาในเมื่อลูกมีบัญชีสองธนาคารอยู่แล้ว ก็ยังเบิกไม่ได้ไงคะต้องอีกนานอะลูกถึงจะเบิกได้ คนละสองสามปี สุดท้ายทั้งคู่ก็ไปที่สภ.ธวัชบุรีถอนแจ้งความเรื่องของยักยอกทรัพย์นะคะ
คือในเนื้อข่าวก็บอกว่าจบลงด้วยความ happy happy ending
แต่มิ้วไม่แน่ใจว่าแฮปปี้หรือมีความสุขกันจริงหรือเปล่า
เพราะต้องแยกทางกันในที่สุดนะคะ